เรามาอัปเดตงานของพี่ป้องกันบ้างดีกว่านะคะ
พิธีกรสุดหล่อของเราเศรษฐีป้ายแดง

แล้วเข้าจังหวะแล้วกลัวจะไปอย่างอื่น
จะเป็นอีกหนึ่งปีคุณผู้ชมบอกเลยเฮียป้องเฉิดฉายในวงการบันเทิงนะคะ
เพราะมีละครปังให้เราดูกันเพียบเลย
หนึ่งในนั้นก็คือโปรเจกต์ละครใหม่จำแรงรัก
เฮียป้องเนี่ยขอล้างภาพคนเจ้าชู้นอกใจเมีย
สวมบทบาทเป็นพระเอกแสนดีอบอุ่นยิ่งกว่าไมโครเวฟ

น่าติดตามมากอันน่ะไม่เชื่อใช่ไหมคะว่าเฮียป้องเนี่ยเขาจะทำได้
ตอนแรกเจ้าชู้มากอบอุ่นจะได้หรือเปล่า
บันเทิงไทยรัฐค่ะได้รับการการันตีจากนางเอกของเรื่อง
น้องเฟิร์นนบจิราที่บอกกับเรานะคะว่าเฮียป้องเนี่ยเขาเล่นเป็นผู้ชายสายอบอุ่นได้ดีเยี่ยม
ไม่ตบไม่จูบเป็นฟิลกู๊ด
พี่ป้องเป็นคนดีพี่แจ๊กกี้เชื่อไหม
ทำไมทำไมพี่แจ๊คทำหน้าไม่เชื่อล่ะ
เขาอยู่ค่ายเดียวกับพี่ด้วยนะเขาทำรายการอยู่กับพี่นะ
เดี๋ยวหนูจะไปแอบกระซิบพี่ป้องว่าเอ๊ะพอบอกพี่ป้องเป็นคนดีพี่เชื่อ
เชื่อจริงฝากถึงเฮียป้องหน่อยไหมคะ
ก็ มาถ่ายละครด้วยค่ะแบบว่าบางทีให้คิวถ่ายรายการเดียวไม่ได้
หนูคิดถึงล้อเล่นล้อเล่น
ทีเมานิดนึงไม่ใช่ซีรีส์เกาหลีซีรีส์เกาหลีอีกเรื่องหนึ่ง
อันนี้จำแรงรักถ้ายังไงเราติดตามกันได้นะคะ
นางเอกก็น่ารักพี่ป้องก็อบอุ่นลองดูจ้า
นะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามเศรษฐีป้ายแดงด้วยนะคะ

ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ
ปากเก่งเหลือเกินนะฮะ